มาแล้วค่ะมาแล้วได้เวลาไปกินไปชิมของอร่อยกันแล้วละตัวเธอ
นั่นน่ะสิคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าไม่รู้จะเลือกอะไรดีมันเลือกไม่ถูก
จะอยากรีวิวของขาวเดี๋ยวก็อยากรีวิวของหวานหรือไม่ก็อยากจะทั้งคาวทั้งหวาน

ฉันขอจัดแบบเต็มทั้งคาวทั้งหวานเลยได้ไหมปุ๋ย
เออ ดีดีงั้นเราไปร้านนี้ดีกว่าค่ะคุณเพื่อน
เพราะว่ามีแต่คนอัพขึ้นในไอจีนะคะแล้วก็รีวิวเนี่ยบอกว่าร้านนี้เด็ดมาก
ที่เด็ดก็คือไอศครีมเธอยังไง
มันไม่เหมือนที่อื่นเลยเพราะว่ามีการดีไซน์เป็นรูปต้นไม้เก๋สุด
ร้านนี้นะคะเขามีชื่อว่า Orangery Cafe ค่ะ
โอ้โหถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่าไหม
ค่ะไปกันเลยค่ะในช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
กลับมาสู่ช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบกันแล้วนะคะ
วันนี้มิ้นมาตามคำขอของเจ๊แอร์แล้วก็เจ๊ปุ๋ยไฟล์ค่ะ

มาตามหาร้านอาหารที่มีทั้งของขาวและก็ของหวานที่สำคัญ

วันนี้นะคะมินก็เลยจัดไปเลยค่ะกับร้านนี้เลย

ซึ่งร้านนี้นะคะตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานั่นเองค่ะ
และแถมให้อีกอย่างนะคะ เพราะว่าเจ้าของร้านรุ่นจิ๋วของทางร้าน
โอ้โหพูดขนาดนี้อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าเมนูเนี่ยจะน่าทานขนาดไหน

ตอนนี้นะคะเมนูของอร่อยหลักสิบของทางร้านก็อยู่ตรงหน้ามินแล้วค่ะ
เรามาเริ่มกันที่เซตของคาวก่อนเลยนะคะกับ
อันนี้ค่ะ ตรงหน้ามินนี่
ปกติ honey toast เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นของหวานนะคะ
แต่อันนี้ค่ะเป็นการผสมผสานกันระหว่างของขาวแล้วก็ของหวานนะคะ
ถือว่าเป็นอาหารฟิวชั่นที่เก๋ไก่มากเลยค่ะ

ไก่สับที่แบบว่า ทำปรุงออกมาเป็นรสชาติพะแนงสำหรับจานนี้ราคาเพียงแค่หกสิบบาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มาต่อกันข้างหน้ามินเลยดีกว่าโอ้โหจานใหญ่แล้วก็ตกแต่งน่ารักมากเลยนะคะสำหรับจานนี้ก็คือพิซซ่าเลิฟเวอร์นั่นเองค่ะ
รสชาติแบบว่าเข้มข้นมากเลยนะคะ ตกแต่งได้น่ารักและที่สำคัญราคาถูกใจ
นักศึกษาแน่นอน เพราะว่าจานนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น
คือเชื่อว่าถ้ากินคนเดียวเนี่ยอิ่มแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าทำออกมาได้แบบว่าน่ารักสุดเลยนะคะ
ยังไม่หมดสำหรับใครที่ชอบรักสุขภาพมาเมนูสลัดบ้างดีกว่า กับสลัดแซลมอน
โอ้โห เสิร์ฟมาในถ้วยใหญ่บิ๊กบึ้มขนาดนี้นะคะ และด้านหน้าเขาก็จะมีน้ำซอสให้เลือกค่ะ
ว่าจะชอบแบบมีงา และอีกอันนึงถ้าใครชอบแซ่บๆก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
แต่เดี๋ยวมิ้นขอราดน้ำสลัดของทางร้านดีกว่า
คือจะบอกว่าเนื้อแซลมอนเนี่ยหนานุ่มแล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ
แล้วก็บวกกับน้ำสลัดของทางร้านที่เป็นสลัดงาญี่ปุ่นนะคะเข้ากันสุดเลย
ชามนี้นะคะ กินอิ่มสุขภาพดี ราคาประหยัดเพราะว่าราคาเพียงแค่

อ่าตอนนี้นะคะจบเซตเมนูของคาวแล้ว
เดี๋ยวเราไปต่อกับเซตของหวานกันเลยค่ะ
ตรงหน้ามิ้นเนี่ยนะคะก็คือเมนูของหวานของทางร้านโอ้โห
หน้าตาแต่ละอย่างน่าทานสุดๆเลยค่ะ มาเริ่มกันตรงนี้เลยนะคะ
อันนี้คือ Strawberry Monkey Chocolate Toast นั่นเองค่ะทาดา
นี่โอ้โหอุ้ย ใจเย็นค่ะมิ้นใจเย็น
โอเคจะบอกว่าเครื่องแน่นสุดๆเลยค่ะ
นี่ค่ะคือ Strawberry Monkey Chocolate Toast นะคะเขาให้กินทีละคำแต่
เราอยากจะ mix กันเลยระหว่างกล้วยกับสตรอเบอรี่แล้วก็ toast ค่ะ
มันฟินมากเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับ สตรอเบอรี่มังกี้ช็อกโกแลตโทสนะคะ
ถือว่าเป็นของหวานที่ไม่เลี่ยนเพราะว่ามันมีตัดด้วยความเปรี้ยวของสต
เบอรี่ด้วยนั่นเองค่ะและด้านบนเนี่ยก็ราดช็อกโกแลตนะคะ
แบบหอมหวานสุดๆ จานนี้ค่ะราคาอยู่ที่

มาต่อกันอันนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยราคา หกสิบห้า บาท
เท่ากันแต่ว่าอันเนี้ยจะเน้นใครที่ชอบความเป็นเบอร์รี่
มากๆ เพราะว่าชื่อว่า Very Berry ค่ะ
เออ อันนี้เนี่ยเขาจะราดน้ำผึ้งก็จะได้กลิ่นหอมของน้ำผึ้งค่ะ
แล้วตัวผลไม้เนี่ยก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆแต่ว่าไม่เปรี้ยวมาก
เพราะว่าด้านบนเขาโรยนมข้นแล้วก็น้ำผึ้งมาตัดค่ะ
เรียกได้ว่ากลมกล่อมมากสำหรับเมนูนี้นะคะ อย่างที่บอกไปราคา

แล้วมาต่อกับเมนู signature ซึ่งเป็นเมนูที่มินบอกว่า
เจ้าของร้านจูเนียร์เนี่ยนะคะเขาได้ผ่านเวทีการประกวด
ชะแดน ไอศครีมต้นไม้
ข้างบนเนี่ยนะคะไม่ต้องตกใจคือเป็นบราวนี่ค่ะ
แล้วเขาก็เอามาบดให้ละเอียดนะคะ รูปร่างลักษณะเหมือนดิน
และที่ตกแต่งอันนี้นะคะ เหมือนหินใช่ไหมแต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยมันเป็นช็อกโกแลตเพราะฉะนั้นทานได้แน่นอนค่ะ

กินดินกินหินแต่จริงๆไม่ใช่นะ คือไอเดียเก๋มากๆเลย และที่สำคัญไปกว่านั้น ราคานะคะ ก็น่ารักสุดๆค่ะ
เพราะว่าราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
ใครที่สนใจนะคะก็สามารถมาที่ร้านนี้ได้ค่ะ
ร้านนะคะตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาบนนะคะถนนอู่ทองนอกนั่นเองค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะพวกเราก็จะรีบไปแล้วก็จะรีบไปกินไอติมกันเนาะ ถูก

ยังไงนะคะเราก็คงมีเรื่องราวดีมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมแน่นอนค่ะ

เราฝากติดตามพี่สาวของเราทั้งสองนะคะ

กับพรุ่งนี้นะคะเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป
จะแซ่บขนาดไหนพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ
วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ